ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนโสดช่วงนี้จะมีเสน่ห์
จะถูกชะตากับคนต่างชาติหรือถูกชะตาเป็นพิเศษ
กับคนที่เป็นครูหรือนักวิชาการส่วนคนมีคู่
ครอบครัวจะสงบสุขดี สุขภาพขอให้ระวังสุขภาพของปากและฟัน
นอกจากนั้นโรคปอดหลอดลมเส้นเสียงกระเพาะอาหารอาจเข้ามาคุกคาม
การเงินยังไม่ค่อยคล่องตัวอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องเครดิตหนี้สินเป็นส่วนใหญ่
ทั้งด้านเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้หากคิดขอเครดิตหนี้สิน
จะประสบความสำเร็จที่น่าพอใจ การงานในช่วงนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ
เป็นจังหวะดีสำหรับการเริ่มต้นงานใหม่ขยายร้านค้าขยายฐานลูกค้า
ขอให้ระวังติดตามการตรวจสอบงานเอกสารให้ดี ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์